ทีนี้คุณผู้ชมคนร้ายมันแสบจริงนะเดี๋ยวนี้ไปขโมยรถของตำรวจ
คือตำรวจเขาจอดรถฟอร์จูเนอร์ไว้หน้าบ้าน อ่า
คนร้ายเนี่ยมันไปตอนดึกเลยเกือบเกือบตีสองงัดประตูห้องครัว
เข้าไปเห็นกุญแจรถฟอร์จูเนอร์วางอยู่มันหยิบกุญแจ
มันเดินออกนอกบ้านมันสตาร์ทรถมันขับไปเลย
เลยเหรอ โอ้โห อืม ดาบตำรวจออกมาตอนเช้า
จะไปวิ่งการกุศลอ้าวรถหาย จอดเอาไว้ในบ้านแท้เนี่ย
ดาบตำรวจพงศักดิ์สุริยะค่ะเป็นตำรวจจราจรนะคะ
สามโคกนะคะว่าโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวที่จอดไว้หน้าบ้าน
อยู่ในหมู่บ้านพัฒระไพรเวทหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลสามโคกอำเภอสามโคก
บ้านหลังนี้ก็มีรั้วเหล็กกั้นนะคะแต่มีรอยประตูหลังบ้านถูกงัด
ดาบตำรวจพงศักดิ์บอกว่าจอดรถไว้สองคัน
พอไปดูในบ้านก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะเข้าไป
รั้วเหล็กหน้าบ้านเพราะไม่ได้ล็อกรั้วเหล็ก
แต่คนร้ายเนี่ยไปงัดประตู
เพราะว่ามีแบบประตูหลังบ้าน
เหมือนกับมีร่องรอยถูกงัดแล้วพอเข้าไปในบ้านได้เนี่ย
ออกมาจากบ้านขับรถออกไปจากหมู่บ้านเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมหมู่บ้านเขาก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะ
มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ตอนที่คนร้ายขับรถออกไป
เขาก็มุ่งหน้าไปทางถนนวงแหวนสามโคก
แล้วมันมีรถต้องสงสัยอีกคันหนึ่ง

วงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
เหมือนกับมีรถเก๋งสีขาวตามมาด้วยอีกคันนึง
รถเก่งคันนี้เหมือนกับไปวนอยู่แถวนั้น

ก็อาจจะมาด้วยกัน ใช่คาดว่ามาส่งคนร้ายหรืออะไรแบบเนี้ย
ดาบตำรวจพงศักดิ์บอกว่าคือจอดไว้ทั้งสองคันตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
เข้านอนห้าทุ่มตื่นตีสี่ครึ่งจะไปวิ่งการกุศลโรงเรียนปฐุมวิลัย
ตีสี่ครึ่งเนี่ยรถหายไปแล้วแต่รถเก๋งสีดำยังอยู่
พอไปดูในบ้านคนร้ายงัดหลังบ้านแล้วก็มาหยิบกุญแจรถไป
แล้วข้างกุญแจรถจริงแล้วมีเงินอยู่ด้วยนะ มีกระเป๋าสตางค์มีเงินอยู่ตั้งสองหมื่น ครับ
คนร้ายไม่ได้เอาเงินไปนะคะหยิบแค่กุญแจไปแล้วรถคันนี้
ดาบตำรวจพงศักดิ์บอกว่าเพิ่งซื้อมาได้ปีเดียวเองซื้อมือสองมาด้วย
คนร้ายขับฟอร์จูเนอร์ออกไปจากหมู่บ้านเวลาประมาณตีสองสิบนาที
แล้วอย่างที่บอกมีรถเก๋งสีขาวขับตามไปด้วยรอปภหมู่บ้านบอกว่ารถเก๋งสีขาวคันนี้
ขับไปวนไปเวียนรอบหมู่บ้านแบบขับช้าอยู่สักพักนึงแล้วอะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นรถที่เป็นรถของคนร้ายมาร่วมกันก่อเหตุนะคะ
ก็เวลาขับตามฟอร์จูเนอร์ออกไปมันก็ขับไปทางเดียวกันเลยนะเก๋งสีขาวคันนี้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปแกะรอยกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็จะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ว่าคนร้ายไปก่อเหตุเวลาสักประมาณตีหนึ่งสี่สิบสองนาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ
บางทีมันก็คงไม่รู้หรอกว่าบ้านตำรวจหรือว่าบ้าน ไม่ใช่ ตำรวจอะไรยังไงคงจะ เข้าไปกะขโมยของใช่ไหม อาจจะ เจอ เจอกุญแจรถก็อาจจะเปลี่ยนใจเอารถไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ครับอืม ครับอืม ค่ะ ค่ะแต่ไม่รู้หน้ารถ Fortuner มี อะไรตำรวจติดอยู่หรือเปล่า ไม่รู้นะ ใช่เจอกุญแจ อยู่ คันเดียวอีกคันหนึ่งไม่เห็น